ไปดูต่อกันที่พระเอกใจบุญณเดชน์กันบ้างดีกว่านะคะ
ดิฉันก็อยากจะทำบุญร่วมกับเขาจังเลย
ว่าชาติหน้าฉันใดจะได้เกิดมาสวยเซี่ยวน้องยายาก็ยังดี
นี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าณเดชน์เนี่ยเป็นพระเอกสายบุญอยู่แล้วนะคะ
พอเกิดสถานการณ์โควิดแบบนี้แน่นอนว่าณเดชน์ก็เป็นอีกคนนึงค่ะ
ที่ตั้งใจเลยนะคะจะร่วมบริจาคเงินเพื่อเป็นกำลังใจกับคุณหมอพยาบาลต้านโควิด สิบเก้า
กระจายกันไปตามจังหวัดต่างทั่วประเทศเลยค่ะ
แก่โรงพยาบาลสุราธานีบริจักษ์ไปสี่แสนบาท
มูลนิธิโรงพยาบาลปัตตานีอีกสี่แสนบาทค่ะ
โรงพยาบาลยะลาณเดชน์ให้ไปอีกสี่แสน
โรงพยาบาลตรังให้ไปอีกสี่แสนบาทเช่นเดียวกัน
รวมไปถึงโรงพยาบาลสงขรานครินสี่แสนบาท

มูลนิธิโรงพยาบาลขอนแก่นอีกห้าแสนบาทนั่นเองค่ะ
รวมแล้วเป็นเงินบริจาคทั้งหมด สองล้านห้าแสนบาทค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแฟนสาวอย่างน้องยายาเอง
ก็ควักกระเป๋าบริจาคไปแล้วหกแห่งเช่นเดียวกัน
เป็นเงินสามล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ถือว่าเป็นคู่บุญกันนะคู่นี้นะ
สายบุญทำบุญเห็นสถานการณ์ใครเดือดร้อนไม่ได้เลย
ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณแทนพี่น้องทุกคนเลยนะคะ
นี่ถ้าอยากเป็นคู่ณเดชน์เนี่ย
มีไหมสามล้านไปบริจาคร่วม
ดีค่ะดิฉันมีหน้าที่กดไลค์ถูกใจเวลาคนทำดี
เออทำแค่นั้นก็พอนะคุณผู้ชม